สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ผู้ถือครองเพศบรรพชิตนั้น โดยหลักแล้ว
คะสุดท้ายก็ต้องมีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าความจริงแล้วเราเห็นภาพ
เหลืองอยู่ในการชุมนุมเนี่ยมาก่อนหน้านี้อยู่หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ถูกหยิบยกประเด็นขึ้นมาอย่างเป็น
ตามภาพข่าวต้นรายการที่คุณผู้ชมเห็นไปเราก็เลยโทรศัพท์หาสองท่านด้วยกันนะคะ
อันนี้บอกขั้นตอนให้ทราบว่าณตอนนี้เราก็ไม่ได้ตีความว่าเป็นการดีเบตหรอกนะคะ
เรียกว่าสนทนาธรรมกันก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้ตอนที่โทรศัพท์ติดต่อทางหลวงพี่ไพรวัลกับทางคุณศรีสุวรรณเนี่ย
คือเราไม่ได้เห็นในโซเชียลมีเดียว่ามีการโพสต์ระหว่างกันนะคะ
แต่ว่ามาเห็นเอาทีหลังแต่ว่าทั้งสองท่านก็คือตอบรับในการมาพบกัน
เพื่อที่จะคุยเรื่องนี้ว่าตกลงที่เราเห็นผ้าเหลืองในม็อบนั้นมีความผิดแบบไหน
แล้วถ้าย้อนกลับไปจะว่าคนไทยไม่คุ้นก็ไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าก็ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นการถกเถียงกันมาตลอด

ท่านแรกค่ะเป็นพระสงฆ์จากวัดสร้อยทองนะคะ
คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะพระมหาภัยวันวรวันโน
แล้วก็คนที่ไปร้องอย่างเป็นทางการนะคะ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
สวัสดีค่ะ

คือคนมักจะคิดว่าคุณศรีสุวรรณไปร้องเฉพาะเรื่องนี้
จริงไม่ใช่ไปร้องสองเรื่องไปร้องกรณีพระสงฆ์กับคุณสุวิทย์
หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระด้วยสองเรื่องคู่กัน

ทำไมคนไม่เห็นพูดถึงอีกเลย
ก็ขึ้นอยู่กับสื่อมวลชนขึ้นอยู่กับความสนใจของข่าว
เขาจะเน้นเรื่องไหนเป็นหลักแต่จริงเราก็ไปร้องสองเรื่องนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ทำไมเลือกที่จะยื่นจังหวะนี้คะ
คือคือเพราะว่าจริงแล้วผ้าเหลืองในม็อบเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเร็วนี้

เกิดมาหลายหลายม็อบแล้วผมก็ผมก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็พยายามเงี่ยหูฟังว่าทางมหาเถรสมาคมทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจะขยับอะไรบ้าง
แต่ว่าก็ยังเงียบอยู่จนกระทั่งมา ม็อบหลังเนี่ยตั้งแต่ที่สารยา
เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกาแล้วก็มาวันที่แปดที่อนุสาวรีย์ชัย
ก็เห็นว่าเอ๊ะเริ่มมีพระออกมามากขึ้นแล้วไม่ใช่ออกมาร่วมอย่างเดียว
รวมทั้งที่อนุสาวรีชัยเนี่ยก็ดาหน้ากันมาเป็นแผง
แบบนี้มันก็เลยดูแล้วไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ
เราเองก็เป็นคนที่นับถือพุทธศาสนาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับไปทำบุญ
ทำทานเราก็อยู่ในแวดวงพุทธศาสนานะครับงั้นพอเรามาเห็นการกระทำของพระภิกษุสามเณรเหล่านี้เนี่ยค่ะ
ก็ไม่สบายใจนะครับเราก็อยากที่จะไม่ให้นะฮะในม็อบเนี่ยนะฮะ
คือการเกิดม็อบเนี่ยเป็นเรื่องปกติความขัดแย้งทางการเมืองระหว่าง
ความเห็นที่แตกต่างกันของฝ่ายการเมืองเป็นเรื่องปกติแต่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวไม่อยากให้พระภิกษุหรือสามเณรเข้ามาร่วมม็อบไม่ว่าท่านท่านจะเห็นพ้องด้วยหรือท่านจะไม่เห็นพ้องด้วยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ค่ะ
ผมก็เลยใช้มาตรการหรือวิธีการที่ผมถนัดก็คือการร้องเรียนให้หน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงมาดำเนินการนะครับ
เพราะว่าตามที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเนี่ยก็ไปยื่นกับเอ่อ
จะเรียกว่าเป็นต้นสังกัดหรือว่าคนที่ต้องดูเรื่องนี้ก็คือสำนักพุทธ
สำนักคุณก็คือเลขาของมหาเถระสมาคมใช่ไหมคะ
โดยคำที่ไปยื่นเนี่ยคืออิงตามคำสั่งมหาเถรสมาคมปีสามแปดนะคะ
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันมาที่หลวงพี่ไพรวัลก่อนค่ะ
เอาภาพนี้ก่อนคือหลวงพี่คงพูดเรื่องนี้มาตลอดล่ะนะคะ
คือแต่ทีนี้พอมีการร้องเรียนชัดเจนสิ่งที่คิดว่าควรจะตั้งขึ้นมา

คือสังคมไทยเราเนี่ยมันเป็นสังคมที่
เน้นการใช้อำนาจมากกว่าการใช้ความเป็นธรรม
ก็คือพอมีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็คิดถึงวิธีการจะใช้อำนาจ
แล้วการใช้อำนาจคืออะไรคือใช้คำสั่งใช้กฎอะไรต่าง
พยายามที่จะ กดทัพหรือพยายามจะทำให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งพยายามจะออกมาพูดถึงประเด็นที่มันเป็นปัญหา
หรือออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่สามารถจะใช้สิทธิ โดยชอบทำของตนเองได้
ก็ใช้วิธีการเอาอำนาจซึ่งมันมีและเป็นอำนาจที่มันไม่ชอบทำ
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ชอบทำเลย
ออกมาผ่านกันสามวาระรวดโดยสนชเนี่ย
ไม่ได้ผ่านรัฐมนูลของของชาวบ้านเนี่ย
เวลาจะจะทำเป็นรัฐมนูลประกาศใช้เนี่ย
ยังต้องทำ ประชามติ ผ่านความเห็นชอบจะรับไม่รับ
แต่ของพระเนรเนี่ยไม่เคยถามเลยไม่มีสังคานัท
ไม่มีสังคามติไม่เคยถามความคิดเห็นของพระพิสุสำเนรในสังคมณฑลเลย
ว่ามีความรู้สึกมีความนึกคิดยังไงต่อพระราชบัญญัติตัวนี้บ้าง
กฎไหนกฎข้อไหนในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตราไหน

เราก็เลยเห็นกรณีเรื่องพระถูกจับศึก
การโดนไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแม้โดยที่สุด
ศาลอุทธรณ์จะยกฟ้องอย่างบางกรณี
จะกลับมาห่มผ้าเหลืองก็ห่มไม่ได้
นี่กฎหมายแสดงว่าอะไรกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์บางมาตรา
มันละเมิดสิทธิของพระเนรอย่างชัดเจนเลย
ที่หลวงพี่พูดถึงเนี่ยคือก็คือฉบับตั้งต้นนานแล้วนะคะ
แต่ว่ามาแก้ไขเพิ่มเติมหกศูนย์หกหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ที่คุณศรีสุวรรณนำไปยื่นเนี่ยคืออิงตามคำสั่งมหาเทรสมาคม

พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันออกมา
แต่เดิมเนี่ยจุดประสงค์ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันมีเนี่ย
เพื่อให้ สังคมณฑลเนี่ยสามารถปกครองดูแลกันได้โดยพระธรรมวินัย
ให้กระบวนการอะไรในทางพระธรรมวินัยมันเป็นไปโดยชอบทำ
ก็เลยมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยออกมา
แต่กลายเป็นว่าพอมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย
มันกลับกลายเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลย
คำสั่งหรือมติใดก็ตามที่ออกมาเนี่ย
ไม่เคยมีหลักพระธรรมวินัยอ้างอิงเลย
คำสั่งหรือมตินั้นเนี่ย

คุณจอมขวัญอ่านเลยมติมหาเทราสมาคมแต่ละฉบับซึ่งออกมาเนี่ย
ซึ่งพอสำนักงานพุทธเป็นคนลงนามเนี่ย
เคยอธิบายให้คนพุทธหรือคนในสังคมไทยให้พระเนรเข้าใจไหมว่า
สิ่งที่คุณตัดสินมามีมติออกมาเนี่ย
มันชอบโดยหลักพระธรรมวินัยหรือเป็นไปตามหลักพระธรรมวินัยข้อไหน
อย่างกรณีพระเนรห้ามชุมนุมเนี่ยมีคำสั่ง

แต่ไม่มีใครเคยพูดรายละเอียดเลยว่าสิ่งที่พระเนรเอาไปพูดในที่ชุมนุม
พฤติกรรมหรือพฤติการใดของพระเนรที่ปรากฏในที่ชุมนุม
สอดคล้องหรือไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัยอย่างไร
ไม่มีเลยนี่คือสิ่งที่ประมาณตั้งคำถาม

คุณศรีสุวรรณคือเวลาคุณศรีสุวรรณเป็นเป็นนักกฎหมายแล้วไปร้องแบบนี้เนี่ย
คือเห็นความความแย้งในเนื้อความของกฎหมาย
หรือว่าการการมองภาพที่พรบสงฆ์เนี่ยมันมีความเป็นรัฐมันมีความเป็นโลกแล้วไปกำกับธรรมไหมคะ
คือไม่ใช่ครับคือในสังคมมนุษย์เนี่ยนะครับย่อมต้องมีกฎมีระเบียบนะครับ
หรือกฎหมายในการที่จะบังคับให้คนที่อยู่หมู่มากเนี่ยอยู่กันด้วยความสงบนะครับ
หากไม่มีกฎไม่มีระเบียบนะทุกคนอยากจะทำอะไรโดยใจนึกคิดของตัวเองเนี่ยสังคมมันก็วุ่นวายสังคมมันก็ขัดแย้งลบราค่าฟันกัน
ผมคิดว่าพุทธศาสนาก็เป็นก็เป็นหลักการเดียวหลายๆเหมือนหลายๆศาสนานะครับ
แน่นอนฮะคณะสงฆ์ก็ต้องมีพระธรรมวินัยในสมัยพุทธกาลก็มีในเรื่องของการบัญญัติศีลนะครับนะเป็นธรรมวินัยของพระสงฆ์นะฮะ
เช่นห้ามฆ่าสัตว์ห้ามยิงนกตกปลาห้ามพูดเท็จอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านบัญญัติมาถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ถ้าพุทธเจ้าทรงมีชีวิตอยู่จนถึงป่านนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออาจจะเป็นพันๆข้อแล้วก็ได้นะครับ
แต่ว่า เมื่อพุทธองค์ทรงบัญญัติในสมัยนั้นเราก็ยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ว่าสังคมมันมีพลวัตของมันไง
พาราไดม์ของของสังคมเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงลื่นไหลมาโดยตลอดและในยุคนี้ก็เป็นยุคของการใช้สารสนเทศเป็นหลักแน่แน่นอนในยุคพุทธกาลไม่ไม่รู้จักคำว่าสารสนเทศด้วยซ้ำไปนะ
ดังนั้นในฝ่ายโลกนะครับก็คือ ฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายเพื่อให้ คณะสงฆ์ซึ่งปกครองดูแลกันเองเนี่ยได้ใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะควบคุมดูแลไม่ให้สงฆ์หรือพระเณรเนี่ยออกมากระทำการที่ผิดเพี้ยนไปจาก ไปจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มันจึงมีกฎหมายพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ออกมาบังคับใช้แน่นอนเมื่อบังคับใช้
แล้วมันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคก็มีการแก้ไขฉบับที่สองก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าฉบับที่สามก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบฉบับที่สี่ก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมันก็แก้ไขกันมาโดยลำดับ
ฉะนั้นคนที่อาจจะเป็นผู้มีส่วนได้เสียก็คือคณะก็คือสงฆ์ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยประมาณ สองสาม แสนองค์เนี่ยนะครับหรือเนนด้วยเนี่ย
ถ้าหากไม่พอใจใน ในกฎหมายหรือในคำสั่งในมติใดของมหาเถระเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมาย
ซึ่งรัฐธรรมนูญเองโดยเฉพาะในมาตรา สี่สิบสาม อนุมาตรา สาม ก็เขียนไว้ว่าสามารถเข้าชื่อกันในการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่ ตนต้องการเรียกร้องประโยชน์
หรือร้องเรียนหน่วยงานที่ จะส่งผลกระทบต่อตนมันมีคันลองตามกฎหมายอยู่แล้ว

แต่การที่มาใช้สิทธิ์บอกว่าใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญในมาตราสามสิบสี่ในการออกมาชุมนุมโดยสงบโดยเปิดเผยเนี่ย
ถามว่าการชุมนุมเนี่ยมันผิดกฎหมาย
เช่นกันมาอยู่บนท้องถนนไปขัดขวางการจราจร
เช่นการมาไฮปาร์คอยู่ในมวลชนที่มีมาเป็นเรือนพันเรือนหมื่น
มันก็ผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญาอย่างนี้เป็นต้น
ฉะนั้นการที่พระสงฆ์ออกมาร่วมออกมาสนับสนุนอย่างนี้เนี่ย
มันก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
ต่อประชาชนต่อคฤหัสถ์ที่เขาเคารพนับถือ
พระสงฆ์หรือพุทธศาสนาอยู่เท่านั้นเอง
ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง บอกกล่าวหรือยับยั้ง

แต่ว่าอย่าลืมนะว่านักปรัชญาด้านกฎหมายคนหนึ่งเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่า
ความยุติธรรมเนี่ยคือเจตนารมณ์ของการใช้กฎหมาย
แต่ถ้ากฎหมายมันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นไปเพื่อความยุติธรรมเนี่ย
จะเรียกว่ากฎหมายได้ยังไงอย่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์บางอย่างเนี่ย
มีไว้เพื่อรังแก่พระผู้เล็กผู้น้อยทั้งนั้นเลย

ตัวอย่างได้ชัดเจนเลยอย่างกรณีพระสองรูปเนี่ย
ที่เพชรบูรณ์รูปหนึ่งที่จังหวัดอีกรูปหนึ่งแต่มาจำไม่ได้เนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามจับกลุ่มนะโดยบอกว่าอะไรรู้ไหม
ไปปลุกเสกทำของขังเรียกเก็บเงินสายเวท
ยุคสมัยไหนไม่รู้แล้วอยู่ดีมาจับศึก
ใช้อำนาจกับพระเหล่านี้แล้วถามว่าพระที่ใหญ่โตเหล่านี้
กว่านี้ที่ปลูกเสกกันทุกวันไม่ถูกจับศึก
แล้วกฎหมายมีความเป็นธรรมตรงไหนกฎหมายคณะสงฆ์มีความเป็นธรรมตรงไหน
ที่เราเห็นกันเนี่ยพระที่ถูกเล่นงานโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย
คือพระตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้นเลย
พระที่อยู่ระดับสูงสูงเนี่ยไม่เคยถูกเล่นงานโดยกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เหล่านี้เลย
หลวงพี่พูดถึงการบังคับใช้กฎหมายต่อสงฆ์แบบทั่วหน้า
มันไม่มีความเป็นธรรมใดเลยเมื่อมันไม่มีความชอบทำเนี่ย
มันก็ต้องถูกพูดถึงได้แล้วแต่เดิมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่มีพื้นที่
อันนี้มาอยากขอความเป็นธรรมมันไม่มีพื้นที่ให้พระเนรได้พูดเรื่องเหล่านี้เลย
ไม่เคยมีพื้นที่สมัยก่อนเนี่ยมีคณะปฏิสังขรณ์การพระศาสนาเกิดขึ้นเนี่ย
มีพระเนรรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มยุวสงฆ์เนี่ย
ไปลงชื่อกันสนับสนุนกลุ่มคณะปฏิสังขรการพระศาสนา
ปรากฏว่าถูกสอบสวน ไปอยู่ที่สารธรรมถูกบังคับให้อดฉันข้าว ฉันน้ำ
อย่างนี้มันชอบด้วยพระธรรมวินัยยังไงมันไม่ชอบมันก็แสดงว่า
กฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมืออย่างชัดเจนเลย
หลวงพี่ถ้าสมมุติขยายความที่หลวงพี่บอกเนี่ยหลวงพี่กำลังจะบอกโดยโดยความหมายก็คือว่า
พรบสงฆ์ถ้าจะยึดตามพรบสงฆ์พรบสงฆ์ก็ต้องไม่ขัดกับพระธรรมวินัยซึ่งใหญ่กว่าเองด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
รบสงฆ์ต้องต้องเป็นไปและสอดคล้องโดยหลักพระธรรมวินัย
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบรรยัติสิกขาบทอะไรก็ตามแต่ขึ้นมา
ถ้าไม่ได้บรรยัติโดยการให้พระใช้อำนาจกับต่อกัน อันนี้ต้องต้องตาเอาไว้ให้เข้าใจให้ชัดเจนเลย
แม้แต่พระบัญญัติอะไรก็ตามแต่เนี่ยพระวินัยตั้งแต่ประราชิกไล่ไปแต่ละข้อเนี่ย
การจะจับพระสักรูปหนึ่งศึกได้เนี่ยต้องมีหลักหรือต้องปฏิบัติตามหลักระงับอธิกรณ์อย่างชัดเจน
เช่นหลักสำขาวินัยต้องเรียกพระรูปนั้นมาสอบสวนต่อหน้าคณะสงฆ์
จึงมีกรณีเยอะแยะที่มันไม่เป็นธรรม
เพราะว่าใช้แค่อำนาจแต่ไม่ดำเนินการตามหลักพระวินัย

แต่ที่เราเห็นว่าจัดการกับพระรูปนั้นรูปนี้เนี่ย
ไม่อธิบายโดยโดยหลักหลักระงับอธิกรโดยหลักพระวินัยเลยไม่มีอ้างอิงเลย
เดี๋ยวกลับมาขอขอลงไปที่รูปธรรมเลยนะคะเพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปยื่นโดยอิงตามคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมือง
ในการชุมนุมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ไปยื่น
ซึ่งก็สามารถถกเถียงได้นะคะว่าสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้
จริงนี่มันเป็นเรื่องของสงฆ์หรือมันเป็นเรื่องของโลกกันแน่
ในขณะที่ไม่รู้แหละเป็นเรื่องของสงฆ์หรือเรื่องของโลก
แต่ว่าเมื่อมีคำสั่งมหาเถระสมาคมคำถามคือแล้วพระสงฆ์จะแย้งยังไง
ในเมื่อก็มีคำสั่งมหาเทรสมาคมครอบอยู่จริงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคำสั่งที่คุณศรีสุวรรณนำไปร้องเรียนเนี่ยนะคะ
อิงตามคำสั่งมหาเถระสมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณร
เกี่ยวข้องกับการเมืองข้อสี่ข้อหกข้อเจ็ดนะคะ
สรุปความก็คือว่าห้ามภิกษุสามเณรนะคะเข้าไปในที่ชุมนุม
ในที่ชุมนุมทางการเมืองไม่ว่ากรณีใดดิฉันย่อนะคะ
แล้วก็ไม่ไม่ให้เข้าร่วมชุมนุมในการเรียกร้องสิทธิ์ของบุคคล
คณะบุคคลใดห้ามไม่ให้ร่วมอภิปรายหรือบรรยาย
ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะทั้งในวัดนอกวัดเรียนสรุปความนะคะ
หลวงพี่คือมันก็ยันตามรายลักษณอักษรนะคะ
การเมืองกับศาสนาเนี่ยไม่มีทางแยกออกจากกันได้เด็ดขาด
ถ้าใครพูดอย่างนี้ก็คือหลับตาไปข้างหนึ่งแล้วก็พูด
พูดโดยไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงที่มันเกิดจริง

ก็พรบสงฆ์มันเกิดจากทางการเมืองสำนักงานพุทธก็มีที่มาจากการเมือง
คนก่อนนี้ใครตั้งมาโดยโดยชอบทำหรือเปล่าก็ไม่ชอบทำแล้วแล้ว
แล้วพอมันมีพระราชบัญญัติตรงนี้คืออะไรมันก็ทำหน้าที่อะไร
คณะสงฆ์มีหน้าที่ตอบสนองอุดมการรัฐอย่างเดียวเลย
รัฐออกคำออกอุดมการออกนโยบายอะไรมา
คณะสงฆ์มีหน้าที่ในการรับสนองนโยบายจากรัฐอย่างเดียวเลย
ไม่เหลือความเป็นปรโตโคสะเลย
พระสงฆ์ไทยนี่ตกลงยังยังเคารพพรบสงฆ์เคารพมหาเถระสมาคม
เคารพสำนักพระพุทธศาสนาอยู่ป่ะคะ

สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยมีที่มาจากการที่ชาวพุทธคนชาวพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาออกไป
กู่ร้องเรียกร้องขอแต่ก่อนเนี่ยจะขอกระทรวงกระทรวงพระพุทธศาสนา
แล้วก็ได้สำนักงานพุทธศนาแห่งชาติเนี่ยมา
มันก็มาจากการ ออกไปประท้วงออกไปเรียกร้องเหมือนกันนั่นแหละ

นี่สำนักงานพุทธควรจะต้อง สำเนียกให้เยอะนะ

คือที่มาของคุณมันก็มาจากการที่พระเนรนี่แหละ
กลุ่มหนึ่งนี่แหละชาวพุทธกลุ่มหนึ่งนี่แหละ

ออกไปเรียกร้องออกไปขอให้รัฐเนี่ย
ทำหรือสร้างองค์กรอะไรองค์กรหนึ่งมา
เพื่อดูแลกิจการพุทธศาสนาโดยเฉพาะเลย

ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วทั้งพรบคำสั่งหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราลื้อกรอบนี้ออกทั้งหมดแล้วจะต้องคุยเรื่องนี้กันจริงคือเอาเข้าจริงเรากำลังพูดถึงพระสงฆ์ในบริบทเมืองไทย
ซึ่งมีความเป็นรัฐนะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้อิงกับพระธรรมวินัย
ซึ่งจริงแล้วใหญ่กว่าโดยความเป็นความเป็นพุทธเรียนเข้าใจถูกต้องไหมคุณศรีสุวรรณ
แต่ผมยืนยันว่าอยู่ในสังคมมันต้องมีระเบียบวินัย
พระสงฆ์ถ้าจะไม่มีระเบียบวินัยอยากจะทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ย
มันก็ไม่ควรมาเป็นพระสงฆ์ควรจะออกไปเป็นคารวาสนะไปเป็นบรรพชิต
ไม่ควรจะเข้ามา อยู่ในแวดวงนี้
ฉะนั้นอยู่ในสังคมมันก็ต้องเคารพในระเบียบวินัยกฎเกณฑ์
แม้คนคนที่เป็นคฤหัสถ์เป็นประชาชน ถูกแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษมีคดีความนะครับ
กฎหมายฉบับนี้ไม่เป็นความกับผม แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง
งั้นคนที่ติดคุกในประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือ
มันไม่ใช่ในเมื่อกฎระเบียบวินัยในสังคมมันถูกกำหนดขึ้น
ก็ต้องเคารพตามนั้นแต่หากว่ากฎระเบียบวินัยเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง
ที่มันมีอยู่มีช่องทางมีระเบียบก็ดำเนินการไปตามนั้น
แต่การที่สงฆ์หรือสมเนรออกมาร่วมชุมนุมประท้วงทางการเมือง
ก็รู้อยู่ว่าเขามาประท้วงทางการเมืองด้วยเหตุผลอะไร

สามปฏิรูปสถาบันซึ่งมันกระทบต่อจิตใจคนทั้งประเทศ
งั้นการที่สงฆ์ออกมาชุมนุมประท้วงก็แสดงว่า
เห็นด้วยกับกลุ่มม็อบที่เขาประท้วงกันหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมา
เท่านั้นเองฉะนั้นผมยังเห็นว่าการที่สงฆ์ออกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย
เมื่อไปดูตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมเมื่อปีสามแปดแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
สงฆ์อาจจะขอใช้สิทธิของตัวเองก็สามารถทำได้
แต่ไม่ควรจะมาผสมผสานกับกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เท่านั้นเอง อืม หลวงพี่ค่ะทำไมไม่ใช้ พื้นที่อื่นคะ การการบอกว่าทำอะไรโดยอำเภอ
ใจเนี่ยอาตมาคิดว่าถ้าพูดอย่างเนี้ยมันจะ

ถ้าพระสงฆ์ละเมิดพระวินัยข้อไหนคุณก็ว่าไปตามหลักพระธรรมวินัยสิ
ไม่ได้อัตมาไม่ได้กำลังจะบอกว่าการที่พระสงฆ์ออกไปนั่นคือไปละเมิดพระวินัยอย่างไรก็ได้
ไปทำผิดพระวินัยอย่างไรก็ได้แต่การจะจัดการต่างหาก
การจะบอกว่าท่านทำผิดต่างหากคุณต้องยกข้อธรรมข้อวินัย
ขึ้นมาพูดให้ชัดว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อไหนอย่างไร
และอย่าพยายามพูดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกโสโครกอะไรก็ตามแต่
ทำไมไม่อยากให้มองงั้นเลย พระสงฆ์พม่าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
รัฐบาลทหารเนี่ย ออก ไอ้คำสั่งเนี่ยออกมาตรการเนี่ยขึ้นค่าแก๊สหุงต้มเนี่ย สี่ห้าเท่าเนี่ย
ท่านทนไม่ได้เลยออกมาเดินนำขบวนเลยออกมาสวดกรณียเมตสูตร ทำไมพระสงฆ์ต้องอยู่ข้างรัฐอย่างเดียวอะทำไมพระสงฆ์เป็นปรโตโฆสะไม่ได้
ทำไมคนอย่างสมเด็จโตจึงถือคบเพลิงไปจวนเจ้าพญาได้เข้าไปในวังได้
ทำหน้าที่เป็นปรโตโคสะได้หรือพระสงฆ์ต้องทำหน้าที่เชื่องเชื่องอย่างเดียว
ต้องสนสภาอย่างเดียวให้รัฐออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรมาจัดการก็ได้แต่มาว่าไม่ถูก
ใครจะเห็นด้วยกับรัฐะก็ได้จะสนับสนุนก็ได้แต่ในการในทางหนึ่งเนี่ย
ควรจะให้พระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของบ้านเมือง
ออกมาออกมาพูดบ้างสังคมกับการเมืองเนี่ยมันไปด้วยกันเลย
มีพระสงฆ์หลายกลุ่มที่ทำงานพวกนี้ ท่านเดินธรรมญาตาช่วยชาวบ้านประท้วงนู่น
สร้างโรงงานฐานหินอะไรกันแล้วถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมือง
เกี่ยวทั้งนั้นเลยใครให้สัมประธาน ใครไม่ฟังเสียงชาวบ้าน
แล้วทำไมพระสงฆ์จะออกมามีบทบาทไม่ได้ออกมาด้วยท่าทีอย่างไรต่างหาก
บนเวทีการชุมนุมเนี่ยพระสงฆ์ไปพูดอะไรซึ่งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
อันขัดต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไปบอกโยมลุยเลย
พระสงฆ์ถือมีดถือปืนเสียเองใช้ความรุนแรงเสียเอง
อย่างนั้นหรือเปล่านี่จะมาอยากให้ดูเป็นข้อข้อไป
คุณศรีสุวรรณ สิ่งที่พระมหาภัยวันพูดเนี่ย
อยู่ในพระธรรมวินัยทั้งนั้นแหละ ห้ามพูดเท็จห้ามพูดปด
ห้ามพูดส่อเสียดอยู่ในธรรมวินัยท่านก็รู้อยู่
แล้วการที่พระออกมาให้ปาร์คที่ศาลายาเนี่ยก็พูดจาที่ก็รับไม่ได้
มันก็ผิดพระธรรมวินัย มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ท่านจะไปปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไรอืม
ผมไม่ได้ยกคำคำข้างนอกเลยมันอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งสิ้น
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไปอ่านดูแต่ละข้อสิตั้งแต่ปาราชิกนะตั้งแต่สังฆาทิเศษ
ปาจิตตีสักยปาจิตตีทั้งนั้น ให้อาตมาพูดได้ไหม เชิญค่ะ
แล้วมีพระธรรมวินัยหมวดไหนที่อนุญาตให้คนอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ไปไปฟ้องร้องเพื่อให้เอากฎหมายเอาอำนาจพระราชบัญญัติคณะสงฆ
ซึ่งอยู่เหนือพระธรรมวินัยจัดการกับพระเนรเหล่านั้น
ถ้าคุณศรีสุวรรณเห็นว่าพระเนรที่ขึ้นอยู่ไฮปาร์คพูดเท็จ
หรือพูดอะไรซึ่งผิดกฎหมายอาญาด้วยซ้ำก็ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาไป

ชี้ให้พระเนรนั้นเห็นโทษว่าเป็นการพูดเท็จ

ให้ให้กลไกในทางคณะสงฆ์ทำงานโดยความเป็นธรรมดิ

นี่มันอยู่เหนือพระธรรมวินัยขนาดนั้นเลยเหรอพูดเท็จยังจะต้องไปจับศึกกันหรือ
อย่างนั้นหรือ คุณศรีสุวรรณต้องตั้งใจจะให้ถึงแบบจับศึกเลยเหรอคะ?
ระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าหากพระสงฆ์หรือสมเนรฝ่าฝืน
ก็ให้สังคาธิการหรือคณะสงฆ์ผู้ปกครองได้ดำเนินการตามระเบียบวินัย
นะฮะซึ่งมันก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำสุดนะฮะ
เรียกมาตักเตือนหรือถ้าออกหนังสือนะครับไปจนถึงขอให้ลาสิกขาบท
นะครับมันก็มีขั้นมีตอนอยู่เช่น ออกมาร่วมชุมนุมม็อบเนี่ย
ท่านอาจจะเรียกมาตักเตือนนะฮะ ท่านเจ้าวาดหรือคณะตำบล
อำเภอ จังหวัดหรือภาคแล้วแต่ก็อาจจะเรียกมาตักเตือนแล้ว
ถ้าไม่ฟังก็อาจจะเตือนครั้งที่สองครั้งที่สามหรือออกหนังสือ
มันก็มีขั้นมีตอนเหมือนคฤหัสถ์เหมือนคารวาสทุกประการ
แล้วก็ถ้ามีการเอาผิดนะท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์
ว่าไอ้ที่ท่านสั่งลงโทษผมเนี่ยไม่ถูกไม่ต้อง
ก็มีชั้นลำดับในการอุทธรณ์มันก็เหมือนคารวาสคารหัสทุกประการ
นะครับ ก็คือก็คือใช้แนวทางอย่างที่หลวงพี่ไพวันบอก
แต่ว่าเมื่อมันเป็นกฎหมายมันเป็นกฎระเบียบของพระนะครับ
ผมเองเป็นนักกฎหมายผมก็ต้องชี้ให้เห็นว่า
พระสงฆ์หรือสมณเณรออกมาร่วมชุมนุมเนี่ยมันมีคำสั่งมหาเถระสมาคมว่าห้ามอยู่
แล้วท่านออกมาเนี่ยมันไม่ได้ผมก็ต้องไปร้องตามที่ผมเคยร้องมาโดยปกติ
ค่ะจริงแล้วเราต้องโฆษณานะคะแต่คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะต่อที่ออนไลน์อีกครึ่งชั่วโมงถึงหกโมงครึ่ง
เพราะฉะนั้นในเบรกน่าจะสั้นหน่อยแต่ต้องให้ที่หลวงพี่ไพวันจบที่เบรกนี้ค่ะ

เสนออะไรที่เป็นเรื่องคมคายหลายเรื่องเลย

ท่านพูดถึงการต้องการให้มีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจคณะสงฆ์
มีการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ให้สอดคล้องกับพระธรรมวินัย
อันนี้ไม่รู้ว่าคุณศรีสุวรรณได้ได้ศึกษาหรือเปล่าว่าข้อเรียกร้องของท่านในแต่ละข้ออะไรบ้าง
มีทั้งเรียกร้องเพื่อเพื่อทุกศาสนาเพื่อเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเดียวมีหมดเลย
ซึ่งข้อเรียกร้องเหล่านี้จะมาว่าควรแก่การรับฟังถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลและมันเป็นปัญหาจริงๆอะ
หลวงพี่ยังยืนยันว่าเวทีในการชุมนุมยังถือว่าเป็นเวทีที่ ที่เป็นไปได้สำหรับพระสงฆ์ในการเรียกร้องใช่ไหมคะ
ถ้าตามใดมันไม่ได้ละเมิดหลักพระวินัยไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นผิดหลักพระวินัย
หรือไม่ได้เสนออะไรที่มันขัดกับหลักธรรมแต่มาว่าพระทุกรูปท่านมีสิทธิ์ที่จะพูด ที่จะสะท้อนได้
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมค่ะคือ
คือถ้าเอาภาพเนี่ยนะคะคือก็แล้วแต่ว่าคนสบายใจไม่สบายใจแต่ที่แน่เมื่อไปอยู่ในการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยมันมีความเป็นโลกมากๆ
คำถามคือฉันจะกลับมาที่หลวงพี่ก่อนเหมือนเดิมนะคะก็คือว่าแล้วจะอธิบายอย่างไร
ถ้าเนี่ยญาติโยมไม่ไม่โอเคกับภาพแบบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะขอกลับมาเริ่มที่หลวงพี่ไพวันค่ะหลวงพี่แต่ว่าภาพภาพ
คือไม่ว่ารอบไหนนะคะมันดูไม่สบายตาไม่คุ้นตาแล้วก็ไม่สบายใจ
หลวงพี่อธิบายว่ายังไงคะ คุณจอมขวัญคิดว่านอกจากพระที่ไปอยู่ในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย
พระปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างอื่นมันไม่มีเลยเหรอหรือต่อให้พระที่ไปอยู่ในที่ชุมนุมอย่างนั้นเนี่ย
มีแต่คนซึ่งเห็นว่าพระเหล่านั้นไม่ดีทั้งหมดเลยเหรอ เมื่อไหร่เราจะยอมรับสักทีว่าคนเนี่ย
มันย่อมมีความคิดเห็นต่างกันมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้ว
คุณจอมขวัญชอบพระทุกรูปเหรอแต่พระบางรูปเนี่ยออกข่าวนะปลุกเสก
ทำท่าทำทางใบ้หวยทุกวันนี้คนยังตามไปขอหวยกันไม่หยุดเลย
นี่แสดงว่าอะไร คนจะศรัทธาพระจะชอบพระมันก็มีความอคติในใจที่จะเลือกจะชอบทั้งนั้นแหละ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราถ้าเรามองโดยพื้นฐานอย่างนี้เนี่ย
คุณจะศรัทธาพระรูปไหนอย่างไรเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนตัวของคุณ
ตามใดที่พระเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้ละเมิด กฎเกณฑ์
หรือพระวินัยบัญญัติในทางศาสนาที่มันมีเหตุให้ต้องละความเป็นสำนักไปเนี่ย
ก็ตามทีเนี่ย ขึ้นพื้นที่การชุมนุมชัดเจนเลย
ออกมามีบทบาททางการเมืองชัดเจนเลยแสดงธรรมบนเวทีเลย
มีเยอะแยะมากมายเพราะว่าหลายเรื่องสันติ
เขาก็ทำถูกหลายเรื่องเขาก็พูดดีหรือพระบางวัดก็เหมือนกัน
ไอ้บางรูปอดีตพระบางรูปก็เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าวัดท่าน
ไปปฏิบัติธรรมกับท่านไปฟังธรรมท่าน เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะเราจะโตกันทันทีว่า
ควรเป็นสิทธิในการเลือกที่จะศรัทธาไม่ศรัทธาเถอะในการที่จะมองเถอะ
ค่ะหลวงพี่คุณศรีสุวรรณไม่ปล่อยให้ศรัทธาของญาติโยมเป็นคนจัดการไปนะคะ
เรื่องที่ท่านว่าเนี่ยการศรัทธาของของประชาชนเป็นเรื่องปกติของกรหัสอยู่แล้ว
แต่นี่เขาเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยก็คือการที่พระออกมาร่วมกับม็อบ
ออกมายืนไฮปาร์คบนเวทีนะแล้วพูดจาในลักษณะที่มันไม่ถูกไม่ต้อง
คือถ้าท่านอยากจะใช้สิทธิ์ของท่านก็เป็นเรื่องปกติท่านท่านไปทำของท่านเลยนะ
จะท่องทางโดยวิธีการไหนที่กฎหมายยอมรับก็ทำไป
ซึ่ง หลายหลายข้อความก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ
อย่างเช่นการขอสิทธิ์เอาคิ้วกลับคืนมาอะไรประมาณนี้
ถามว่าญาติโยมต่างเนี่ย เขาก็นับถือศาสนา
เขาก็นับถือพระกันทั้งนั้นแหละคนไทยอะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็นับถือทั้งนั้นแหละ
แต่เขาหลายคนเขารับไม่ได้
นะครับเขาจึงออกมาวิภาควิจารณ์รวมทั้งผมด้วย
นะครับว่ามันไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่สม
พระเนี่ย หรือภิกษุเนี่ย
หมายถึงผู้ขอ นะบิณฑบาตเป็นอาชีพ
ไม่ใช่เป็นอาชีพบินทบาทเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง
ของพุทธองค์เป็นที่ตั้งเพื่อบรรลุสู่นิพพานในอนาคต
แต่ถ้าพระออกมาเย้ยวทางการเมืองอย่างนี้เนี่ย
ถามว่า ญาติโยมเขาอยากจะไปใส่บาทเนี่ย
เขาใส่บาตรอย่างอย่าง ด้วยความ
เต็มใจ เต็มใจได้มากน้อยแค่ไหน

ถ้าพระเป็นไปตามพระวินัยจริงเนี่ย

พระจะยิ่งเห็นความทุกข์ของชาวบ้านชัดขึ้นมากกว่านี้
แต่ทุกวันนี้เนี่ยพระในระดับสูงมีนิตยพัฒน์หมดเลย
มีเงินเป็นหมื่นนิยพัฒน์เป็นหมื่น มีรถคันเป็นล้านนั่ง
อยู่ในตำแหน่งระดับสูงเนี่ยไม่สนใจความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเลย
ไม่สนใจว่าชาวบ้านถูกกดขี่ยังไงชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไง
พยายามจะบอกแต่ว่าพระไม่ยุ่งกับการก็เพราะแบบนี้แหละ
ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพระตามพระธรรมวินัยแต่เพราะเป็นเพราะพระที่อยู่ได้โดยการอุปถัมภ์จากรัฐ
ที่ให้เงินเดือนที่ให้ตำแหน่งที่ให้อะไรต่างอันนี้โยมศรีกับอัตมานี่มองกลับกันเลย

ขอประเด็นนี้แทรกไปที่คุณศรีสุวรรณได้ไหมคะ
คุณศรีสุวรรณไม่มีปัญหากับพระที่มียศมีตำแหน่งมีเงินมีทองมีรถมี
ก็ในระบบมันถูกวางมาอย่างนั้นนะครับ
ในแต่ละประเทศซึ่งนับถือพุทธศาสนาก็มีระบบโครงสร้าง
ในการดูแลพระเนี่ยไม่เหมือนกัน นะฮะ แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ย
เมื่อมีกฎหมายคณะสงฆ์ปีศูนย์ห้าออกมาบังคับใช้และมีการวางกฎเกณฑ์
ในเรื่องของการจัดลำดับ สมณศักดิ์ของพระขึ้นมา
แล้วสังคมไทยก็ยอมรับใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ยอมรับก็คงมาคัดค้านมาประท้วงว่า
อย่าให้มีสมณศักดิ์อย่าให้มีตำแหน่งสังฆราช
ให้มีตำแหน่งมหาเทระอะไรต่าง ใช่ไหมฮะ
เมื่อเรายอมรับเราก็ต้องถือปฏิบัติ
เมื่อถือปฏิบัติผู้ที่ ดูแลคณะสงฆ์มหาเถระสมาคม
เขาก็ต้องออกกฎออกเกณฑ์มาเพื่อให้คณะสงฆ์หรือสมเนร
อยู่ด้วยกันอย่างความอยู่ด้วยกันอย่างสงบเสงี่ยม
ไม่ไปยุ่งกับเรื่องทางโลก
ซึ่งมันมีปัญหาเยอะแยะของเขาอยู่แล้ว
แต่พอจะเอาคณะสงฆ์อ้างว่า
เพื่อความทุกข์ร้อนของประชาชนฉันต้องไปรับรู้ด้วย
จริงประชาชนเขามีความทุกข์ร้อนอยู่ทุกหย่อมย่า
ไม่มีสังคมไหนประเทศไหนหรือเมืองไหน
ที่ประชาชนจะอยู่กันอย่างสุขสบายเลิศเลอ
ลังการอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมานไม่มี

มีฝ่ายบริหารมีฝ่ายนิติบัญญัติมีฝ่ายตุลาการ

คืบนิดเดียว แต่พระเนี่ยเข้ามาเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ได้อย่างไร
ขอหลวงพี่ปิดท้ายที่ทีวีเดี๋ยวเราต่อเลยที่ออนไลน์เชิญหลวงพี่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรายอมรับแต่เราไม่เคยมีพื้นที่ในการเข้าไปมีส่วนร่วม
อย่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคุณศรีไม่เคยรู้เลยว่าเราเคยมีพระราชบัญญัติ
สองสี่แปดสี่ อย่างที่บอกเนี่ยอำนาจแยกกันสามอำนาจในนิติบัญญัติตุลาการ
ฝ่ายบริหารเราเคยมีพระราชบัญญัตินั้นแต่พระราชบัญญัตินั้นถูกล้ม
ไปขังคุกแล้วโดยที่สุดท้ายแล้วบอกว่า ขอให้จำเลยระลึกไว้เสมอว่านั่นเป็นกรรมของจำเลยเอง ศาลต้องยกฟ้องต้องคืนตำแหน่งให้ท่านและโดยที่สุดคนที่ทำให้ท่านต้องปรณาการจากผ้าเหลืองไปเนี่ย
ถึงแก่มรณการอย่างไม่ดีสักคนเลย
อันนี้อยากจะอยากจะเตือนให้นึกถึงอดีตไว้ให้มาก
คือคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะจบที่ทีวีทั้งทั้งสองท่านนะคะ
แล้วเราจะต่อออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐทีวีของไทยรัฐทันทีนะคะ
ตอนนี้สวัสดีทางออนไลน์ก่อนค่ะนามัศกาลค่ะ
คนที่ชมออนไลน์เดี๋ยวต่อได้เลยนะคะตอนนี้สวัสดีทางทีวีก่อนค่ะ